สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
โห ช่วงท้ายๆยังมีอารมณ์คึกคัก

เช้าๆแบบนี้นะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ

ตังเกอารมณ์หาปลาครับผม
ผมก็เลยพาไปดูอารมณ์ขึ้นเรือนิดหน่อยครับ
ขึ้นแบบไหนนั้นติดตามได้เลยครับ จอดจอด

ลุงซานต้าไม่มีกวางเรนเดียมีแต่เรือลำนี้
ขอลงก่อนนะลงก่อน
แม่ลงไม่สวยเท่าไหร่แต่หัวใจเต็มร้อย
แม้จะมีเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรครับ
สิไปไสสิไปไส บ่ต้องมาทำตาปือเลย
มื้อคืนเนี่ย ดึกๆไปไสมา
เดี๋ยว ไปอยู่วัดบ่เนี่ย
ตี ตี ตี ตี สิตีให้จบเลยเนี่ย
นี่เฮ็ดหยังเนี่ยอย่าอ้อนอย่ามาอ้อนเลยอย่ามาอ้อน

โอ้ หมาจังสี่ขี้อ้อนอีหลี
โจกเจกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ

มาห้างอขี่คอโยกเยกแม่แม่แม่แม่สบายจริงๆ
ใครจะสบายเท่าน้องหมาอย่างพวกผมล่ะครับ ไม่มีแล้วล่ะครับ
เอาโยกเยกไป คอกฟรีคอกฟรี
เรามาดูสาวๆปิดฝากระโปรงรถกันครับคุณผู้ชมครับ
แต่ละคนก็ไล่กันเลยครับ ขายาวสาวสวยๆพอไหวนะครับ
ปิดเปิดปิดเปิดสบายสบาย ส่วนขาผู้ชายก็สั้นไป
ปิดกระโปรงไม่ไหวก็เป็นอย่างที่เห็นล่ะครับคุณผู้ชม
แม่เพลินดีจริงๆครับเก่งจริงๆสาวๆยุคนี้
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ